คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาแล้วตั้งแต่เช้าแบบนี้นะครับ
สมุทรปราการอากาศดีจากแม่น้องผักหวาน
สอดฝนกำลังจะตกจากคุณตีทัพทิมนะครับ
ก็ส่งมาได้นะฮะเรื่องของรายงานสภาพอากาศกันมา

เพราะว่ามีหลายพื้นที่มีฝนตกหนักนะครับ
เมื่อวานนี้คุณที่นครราชศรีมาฝนตกหนัก
ถนนหลายสายในเมืองกลายเป็นคลองเลยนะฮะ
เราพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบที่นครราชศรีมากันก่อน
ฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วก็มีลมแรงในหลายพื้นที่ของจังหวัดนะครับ
โดยฝนที่ตกลงมาประกอบกับลมกระโชกแรงนานติดต่อกันกว่าหนึ่งชั่วโมง
โดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครนครราชศรีมา
ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังรอการประบายบนถนนหลายสายนะครับ
รวมทั้งตามตรอกซอกซอยและก็ชุมชนต่าง
เช่นที่บริเวณถนนราชดำเนินหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาตรงนี้ก็ท่วมนะครับ
ถนนราชศรีมาโชคชัยบริเวณแยกจักราชแล้วก็ถนนเดชอุดม

เข็นขึ้น เพราะว่าดับไปแล้ว ขี่ไม่ไหวฮะ
รถยนต์ขนาดเล็กที่สัญจรผ่านไปมาบริเวณเส้นทางดังกล่าวก็สัญจรอย่างยากลำบากนะครับ
เนื่องจากต้องวิ่งฝ่าระดับน้ำสูง

สาเหตุที่น้ำท่วมขังเนื่องจากท่อระบายน้ำไม่สามารถระบายน้ำได้ทัน
เพราะว่าปริมาณฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
อกจากนี้ยังมีรายงานพายุฝนพัดต้นไม้หักล้มทับรถยนต์เสียหายหลายจุด
แต่ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
แล้วก็ในช่วงที่นักเรียนนักศึกษาเลิกเรียน
ทำให้ระดับน้ำที่ท่วมขังก็ลดระดับลงอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ค่อยกลับสู่สภาวะปกตินะครับ
ตรวจสอบจากนครราชศรีมาแล้ว
ขึ้นเหนือไปตรวจสอบที่กำแพงเพชรกันบ้างนะครับ
น้ำป่าจากเทือกเขาในตำบลท่าไม้
แล้วก็ตำบลวังควงอำเภอพรานกระต่าย
ไหลบ่าลงสู่คลองห้วยโค้ง

แล้วก็ไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
ในเขตเทศบาลตำบลพรานกระต่าย
แล้วก็ตำบลถ้ำกระต่ายทองเป็นบริเวณกว้างนะครับ

สั่งการให้เจ้าหน้าที่เร่งเข้าช่วยเหลือ
เทศบาลตำบลพรานกระต่ายนะฮะ
ได้แจ้งเตือนให้ประชาชนได้รับทราบ
แล้วก็เก็บของไว้ที่สูง

พร้อมกับนำกระสอบทรายออกแจกจ่าย

เพื่อเป็นการป้องกันน้ำท่วมในตัวบ้าน
แล้วก็เร่งสูบน้ำออกบางจุดนะครับ